เดี๋ยวต้องเอาให้เต็มนครมันมีหลายนครประเทศเรา

นครศรีธรรมราชมีบ่อนห่างจากโรงพักไปสามกิโลเมตรครับ

ค่ะลับต่อละครับ

แต่งนึง
คุณผู้ชมครับนี่คือชาวบ้านเขาเสี่ยงชีวิตเข้าไปถ่าย เออ

หนึ่งตะบนปากนครอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเปิดมาหลายเดือนแล้วอยู่ห่างจากสภ.เมืองนครศรีธรรมราชสามกิโลเมตร

ห่างจากกองกำกับขอไปฮะกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชสี่กิโลเมตรนะครับ
เขาบอกว่านะเขาบอกว่าไม่ได้เบิร์ตบอกว่านะ
เขาบอกว่าเจ้าของบ่อนเส้นสายดีรู้จักกันในวงการตำรวจและดูแลตำรวจในพื้นที่
ทำให้สามารถเปิดบ่อนให้เล่นได้ทุกวันนะฮะ
เจ้าของคลิปเนี่ยถึงบอกไงยอมเสี่ยงตายเข้าไปถ่ายมาไว้ให้
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชสั่งการให้ชุดสืบสวนไปตรวจสอบจุดดังกล่าวทันที
นะตำรวจคนไหนเข้าไปเกี่ยวข้องดำเนินการทางวินัยขั้นเด็ดขาด
คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ
พอตำรวจไปตรวจสอบสถานที่ที่เราถ่ายเอาไว้
ความว่างเปล่ากับความเหงา
คนละที่หรือเปล่าพี่เบิร์ต ร้องแค่นี้พอนะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เฮ้ยมันที่เดียวกันเหรอโอ้โหไม่ต้องห่วงแล้วครับเขาเก็บเรียบร้อยแล้ว
คืออย่างนี้พันธบทเอกนัทธวุฒิทองทิพย์ผู้กำกับการ
สพเมืองนครศรีธรรมราชเปิดเผยบอกว่า
ไอ้ห่วงปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย
ตำรวจจับกลุ่มการลักลอบเล่นพนันสถานที่แห่งนี้ตั้งสี่ครั้งแล้ว
ตั้งแต่กุมภาถึงกรกฎาเนี่ยแต่ละครั้งได้ผู้ต้องหาสี่คนบ้าง
เจ็ดคนบ้างส่วนคลิปที่โพสต์ออกไปเนี่ย
มันเป็นคลิปเก่า มันเป็นคลิปเก่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคม
จับไปหมดแล้วยืนยันว่าในพื้นที่สพเมืองนครศรีธรรมราชปัจจุบันไม่มีบ่อนนะครับ
และจากการตรวจสอบไม่พบเจ้าหน้าที่รัฐมีส่วนได้เสียหรือรับผลประโยชน์แต่อย่างใด